ส่วนเรื่องนี้เป็นความอึดอัดนะคะอัดอั้นตันใจของกำนันตำบลบ่อไทย
จังหวัดเพชรชบูรณ์ทนไม่ไหวแล้วไลฟ์สดเลยดีกว่านะคะ
ประกาศบอกว่าขอเอาตำแหน่งของตัวเองเนี่ยเป็นประกันเลยนะคะ
หลังจากที่ไปจับบ่อนการพนันในหมู่บ้านที่มีการมาเล่นพนันกันเย้ยสถาน
การโควิด๑๙แต่ปรากฏว่า
พอเอาเจ้าหน้าที่ไปเขาบอกว่า

นะคะแต่กำนันบอกว่าเอาตำแหน่งเป็นประกันเลยว่าเนี่ย
ทางโลกโซเชียลค่ะเขาเห็นมีการไลฟ์แบบนั้น
เขาก็แห่ไปให้กำลังใจกำนันรายนี้เป็นจำนวนมากนะคะ
เราไปดูบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดกันหน่อยค่ะ

วันนี้นะครับทุกท่านนะครับก็มาดูการทำงาน

ทุกคนเป็นพยานได้นะครับ แต่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
ได้ยินเสียงปืนดังสามนัดกำนันยอมรับครับ
พรุ่งนี้กำนันจะไปเสียค่าปรับที่สภ.นาเฉลียง เพราะว่ากำนันยิงเอง
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คค่ะเอ่อชื่อจิตพลธรรมยศเนี่ยนะคะ
เป็นกำนันตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ก็เนี่ยค่ะแพร่ภาพสดเลยเขาบอกเขาทนไม่ไหวแล้ว
บ่อนพนันผุดอยู่ในหมู่บ้านไม่กลัวเลยการระบาดโควิดอะไรนะคะ
สุดท้ายกำนันเลยยิงปืนขึ้นฟ้าสามนัดไล่กลุ่มนักพนัน ต่อมาไม่เกินครึ่งชั่วโมงตำรวจสภนาชลี
ก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุมันมีเสียงปืนไงคะ ตัวกำนันเองยอมรับว่าเขาเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้านะคะ
วันนี้จะไปพบตำรวจแล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ปกครองเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ทำงานกันแทบตายป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า
แต่ตำรวจกลับทำงามหน้าเองยอมให้มีบ่อนการพนันเกิดขึ้นในพื้นที่
คนในโลกออนไลน์ค่ะเขาก็เข้ามาแสดงความเห็นกันนะคะ
และให้กำลังใจกำนันคนนี้ด้วยกำนันเขาก็ย้ำค่ะ
เอาตำแหน่งนี้แลกเลยนะกับสิ่งที่ถูกต้อง
ถึงแม้ต้องถูกไล่ออกจากตำแหน่งก็ยอม ทิ้งท้ายด้วยว่า
คือเสียดายมากที่เขาไม่ได้ถ่ายตอนช่วงที่นักพนันเขาวิ่งหนีกันนะคะ
ต่อมาวันนี้นายสมพงศ์มหาวงในอำเภอหนองไผ่ค่ะ
เดินทางมาที่ทำการกำนันเนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นบ้านพักนี่แหละ
นายชิตพลธรรมยศกำนันตำบลบ่อไทยก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วง
ประมาณสองทุ่มยี่สิบนาทีได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่า
มีการลักลอบเล่นพนันรวมตัวกันเกินยี่สิบคนก็เลยเดินทางไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็พบกลุ่มคนประมาณยี่สิบคนจริงๆยังไม่ทราบว่าเป็นคนมาจากพื้นที่ใด
การทำงานของเขาในเวลานี้มันไม่สามารถที่จะทำได้เต็มที่ค่ะ
หลังจากคลิปวิดีโอเผยแพร่ออกไปผู้หลักผู้ใหญ่เลยเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะ
เขาบอกว่ายังไงเขามีกำลังใจแล้วเดี๋ยวจะเดินหน้าสู้ต่อนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นยามวิการและเป็นสถานการณ์คับขัน
ส่วนข้อเท็จจริงในรายละเอียดต้องสอบสวนเชิงลึกกันอีกที

คาดว่าเจ้าหน้าที่คงกำลังรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างเช่นเดียวกันนะคะ
กำนันเองก็เป็นคนในพื้นที่ข้อมูลก็น่าเชื่อถืออยู่นะ
ค่ะ คือเขาก็ไม่อยากให้มีการรวมตัวไหนจะเล่นพนัน
ไหนจะเรื่องของการระบาดโควิดด้วยนะคะ